สวัสดีสวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ กลับมาเจอกันนะฮะ
กับข่าวใส่ไข่วันศุกร์วันที่ยังไม่เห็นแสงแดดเลย

เสียงหนูอู้อี้อู้อี้เขาบอกตอนนี้คุณจะต้องแยกให้ออกกับไข้หวัดใหญ่
เพราะว่าไข้หวัดใหญ่ก็ระบาดอยู่เหมือนกัน

เขาบอกไข้หวัดใหญ่ระบาดนะช่วงหน้าฝนอย่างนี้

เยอะตอนนี้คือชิกุลกุญย่าแม่เยอะมาก

ที่มากับยุงที่จะปวดตามข้อตามกระดูกตาม อืม แล้วก็

แล้วก็ที่จริงมันเป็นคนที่เขาเรียกว่ามันเป็นโรคที่เกิดแบบในป่าที่มันเป็นยุง
แต่ตอนนี้มาเกิดในเมืองเยอะในกรุงเทพเป็นเยอะมาก

ว่าฝนตกกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว

ไปดูเรื่องราวของที่เราบอกกันไปนะคะเรื่องของน้องจีฮุนนักเรียนชั้นป.
ที่ถูกลืมเอาไว้ในรถตู้นะคะ
ปรากฏว่าเรื่องนี้ค่ะนักวิชาการก็ออกมาแนะบอกว่า
มันต้องแก้ปัญหาการลืมนักเรียนแล้วค่ะ
คือต้องมีการเปลี่ยนรถรับส่งใหม่ออกแบบที่นั่งให้มันเหมาะกับรถด้วยนะคะ

คือ ประธานคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพเปิดเผยถึงกรณีน้องจีฮุนเนี่ยค่ะ
บอกว่าหลังจากทราบเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะได้ทำการตรวจสอบ
ครูผู้ควบคุมรถแล้วก็ครูเวรประจำรถตู้เพื่อที่จะเอาผิดทางจัญญบัน
แต่จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าครูผู้ควบคุมรถนะคะ
คนนี้มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
ดังนั้นก็คือคณะอนุกรรมการด้านจัญญบัน
จะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็
นำเสนอให้ที่ประชุมกรมวพิจารณาโทษทางจัญญบันต่อไปได้
ส่วนอีกท่านหนึ่งครูเวรประจำรถตู้เนี่ยค่ะ
ก็พบบอกว่าไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู
ก็ทำให้ทางกรมวไม่สามารถเอาผิดทางจัญญบันได้นะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกไปเรื่องของนักวิชาการด้านการศึกษาค่ะคุณสมพงศ์จิตระดับ
ก็มีการบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงเวลาที่
นางสาวตรีนุษเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ต้องกลับมาทบทวนนโยบายสถานศึกษาแล้วค่ะ

ซึ่งคุณสมพงศ์เนี่ยเขามองว่าทางสอทรรับมือ
มันเป็นวิธีการแบบเดิมก็คือว่า
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยค่ะก็จะตั้งคณะกรรมการสอบสวน
เพื่อที่จะหาคนผิดมารับผิดชอบแล้วรอให้เรื่องมันจบไป
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้ตระหนัก
แล้วก็เห็นความสำคัญของปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะ
ท่านก็เลยมองว่าถ้าจะแก้ปัญหาการลืมเด็กไว้ในรถเนี่ย
ควรจะปรับเปลี่ยนรถรับส่งนักเรียนใหม่
เพราะอย่างนี้คุณผู้ชมคือรถตู้ที่ใช้กันอยู่เนี่ยนะคะ
คือถูกนำมาใช้ผิดวัตถุประสงค์
เพราะว่าที่นั่งรถตู้เขาสร้างมาให้ผู้ใหญ่นั่ง

แล้วก็ในหลายประเทศเนี่ยค่ะเขาสร้างรถโรงเรียนนะคะ

แต่ประเทศไทยเนี่ยกลับเอารถอะไรไม่รู้มารับเด็กนักเรียน
ก็เป็นกรณีนี้ที่นักวิชาการแนะนำมานะคะ
ส่วนหัวหน้าห้องปฏิบัติการนิติเวชศาสตร์
ของโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
ก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่าเด็กที่ถูกทิ้งในรถ

หรือว่าภาวะที่ร่างกาย

อันนี้เป็นปัญหาที่พบในหลายประเทศเลยค่ะ

พบได้ สามสิบถึงหกสิบ รายต่อปีนะคะ

จะพบง่ายในเด็กแล้วก็คนชรา

จะแค่ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบองศาเซลเซียสนะคะ

สูงเกือบหกสิบองศาเซลเซียส

มันจะสูงขึ้นสูงขึ้นแน่นอนถึงระดับอันตราย

อยู่ในรถยังไงก็อันตรายอยู่ดี

ใช่คือท่านบอกว่า

เพียงแค่ห้านาทีนะคุณผู้ชมค่ะ
มันจะสูงถึงเจ็ดสิบห้าองศาเลย

เราจะเปิดหน้าต่างแง้มลงมา

เปิดหน้าต่างทั้งหมดเปิดทั้งหมด

ดังนั้นการปล่อยเด็กเอาไว้ในรถที่อยู่กลางแดด
แม้จะเปิดหน้าต่างยังไงก็อันตราย
ทีนี้การวินิจฉัยกรณี

แล้วก็สภาพแวดล้อมในการช่วยวินิจฉัย

เพราะว่าการเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที
ทำให้การเปลี่ยนแปลงในร่างกายมันมีน้อย
ทั้งนี้ทั้งนั้นการวัดอุณหภูมิของศพอาจจะช่วยได้ค่ะ
แต่ว่ามันควรจะตรวจเทียบกับอุณหภูมิในที่เกิดเหตุ
สุดท้ายความเข้าใจผิดว่าเด็กถูกทิ้งในรถจะตาย
จากการขาดอากาศหายใจควรแก้ไขนะคะเรื่องนี้
เพราะว่ามันจะทำให้คิดว่าเราสามารถปล่อยเด็กทิ้งเอาไว้ในรถ

ก็ทำแบบนั้นซึ่งจริงมันทำไม่ได้

ผู้ใหญ่ยังตายเลยถูกป่ะคือถ้าเรา
เปิดแอร์ไว้ที่เราอ่านข่าวกันยังมีเสียชีวิตเยอะแยะเลย

แต่ว่าอันนี้จริงเป็นว่าหลายคนไม่รู้
เหมือนที่พี่เมย์บอกค่ะว่า นึกว่าเปิดแบบให้ให้อยู่ไปก่อนได้แล้วเปิดหน้าต่างเอาน่าจะไม่ขาดอากาศ
ถ้าจอดกลางแดดอันนี้แบบที่ไม่ได้เปิดหน้าต่าง
ถึงขนาดแม่งแง้มสองนิ้วนะยังไปถึงระดับเท่านั้นเลยอะ
จีฮุนอยู่เจ็ดชั่วโมงครึ่งอะค่ะ
ตั้งแต่เช้าอะจนเด็กเรียนหนังสือเสร็จอะ
แล้วเด็กจิตแค่ความแปลกคือโอเคแหละเขาบอกว่า
เป็นไปได้ว่าที่เลือดออกมาเพราะว่ามันไม่มีอากาศหายใจถูกต้องไหม

เป็นกลไกของร่างกายเวลาคนจะเสียชีวิตอย่างนี้เลือดมันจะออกอะไรอย่างนี้ไง
แต่ก็ต้องรอผลแหละต้องดูว่าตกลงจะยังไง
คุณพ่อคุณแม่รอผลชัดเจนจากนิติแล้วดูว่าจะขอผ่าพิสูจน์ซ้ำหรือเปล่า

ว่าเอาจริงเป็นลูกคนเดียว

ก็แปลกเขาบอกว่าโอเคละการสื่อสารระหว่างครู
วันที่ครูมาบอกกับทางพ่อแม่ว่า

หรือโอเคล่ะมันมีที่ว่า
อยู่ดีเด็กหายไปจากห้องเรียน

ซึ่งไม่ว่าโรงเรียนรัฐบาลยังโทรตามเลย

แต่นี่เป็นโรงเรียนเอกชนด้วยเขาว่าอย่างนั้น

หูพ่อแม่ฟังแล้วก็แบบใจสลายนะเออนะฮะ

มีใครเข้าไปเป็นแฟนเพจ

ผู้ติดตาม เจ็ดพันสามร้อย คนแล้วพี่พี่พี่มดเข้าไปดูยัง

เห็นไหมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเขาบอกว่า

เขียนคำอธิบายไว้ว่าจัดทำขึ้น

ความเคลื่อนไหวนะปล่อยมาแบบ

วิทย์ขึ้นเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีปุ๊บ

ฟีดเออฟีดผลงาน ฟีดภารกิจ

เนื้อหาเนี่ยนะคะถ้าไปไล่ดูนะคุณผู้ชม
มีโพสต์ภารกิจ โพสต์ผลงานที่พลเอกประวิตรทำมีลงชีวประวัติ หัวข้อ
พี่ป้อมผู้รักแม่และชอบชิม รบหนักไม่เคยอยู่หลังลูกน้อง
เนื้อหาบางช่วงบางตอนเอามาจากหนังสือ
พี่ป้อมพี่ใหญ่พี่ชายที่แสนดีอุ้ยฟังแล้วเกาหลี วันเกิดเขาไง
เชาอ๋อเหรอคะมีหมาเช่าแปดตัว

อืมนั่นแหละเขาก็เลยมีการเอารูปอิริยบทต่างตั้งแต่
สมัยที่พลเอกประวิทย์เนี่ยเป็นนักเรียนเตรียมทหาร
จนกระทั่งเข้ารับราชการแล้วก็เข้าสู่การเป็นนักการเมืองด้วยค่ะ

วันนี้พลเอกประวิทย์ลงพื้นที่ใช่ไหมประชุมเรื่องของเกี่ยวกับที่ดินนะคะ

รูปสมัยที่เขายังแบบหนุ่มเป็นทหารอยู่
ป้อมยังคงจุดยืนมั่นคง
ก็คือว่า ไม่มีไม่รู้

จุดยืนเขามั่นคงจริงไม่มีไม่รู้
คือเหมือนลักษณะคือเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนอกเหนือจากนี้
เขาก็ทำงานของเขาเขาว่าอย่างนั้นถูกไหมคะ
นี่เห็นไหมภาพพี่มดเคยเห็นภาพแบบ
คือพี่เคยเห็นในหนังสือ พี่เกิดไหม เราเกิดทันป่ะเราเกิด ทันยุค
แต่พี่รู้ว่าเหมือนกับว่าเขาอยู่บ้านพักทหารกัน
เขาอยู่กันสามพี่น้องก็คือประวิทย์ประยุทธ์แล้วก็คุณอนุพงศ์

ซึ่งบ้านหลังนั้นคือบ้านพักทหารเขาก็จะมีชื่อเขียน

เขาก็จะมีตอนนั้นแต่คือประวิทย์วงสุวรรณประยุทธ์นี่นี่เห็นไหมณตอนนั้น โอ้คนกลางคือพล

ด้วยอะ น่ะแล้วบ้านก็เหมือนกับ

กัน เขาถึงเรียกว่าสามปอไง อืม อ๋อนี่ไงถึงได้เป็นเนี่ย
ป้อมพี่ใหญ่พี่ชายที่แสนดี

พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ของทั้งสาม ปอ นักเรียนเตรียมทหารก่อนรุ่นก่อน

ทุกอย่างเนี่ยคือแบบว่าเข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับ

ผู้บังคับการทหารบกผู้บัญชาการทหารบกอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็จะเป็นคุณอนุพงศ์ถูกต้องไหมฮะ

คุณอนุพงศ์ต่อมาเป็นคุณประยุทธ์หลังจากบิ๊กบังเอ่อพ่อตาของเป้ยปานวาดอะ อ๋อ

มิน่าทันยุคพลเอกอนุพงศ์เพราะว่าตอนนั้นเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมคะเรื่องเรื่องเรือบิน

การที่แบบว่าในสามพี่น้อง นะเพราะวันนี้ทุกคนเอาภาพนี้ลงมากันเยอะพอสมควรดูแลสามปอใช่ไหม
ก็เพราะว่าก็มีข่าวว่าเฮ้ยพี่น้องไม่รักกันแล้วหรือเปล่า เออเนี่ยคือ
เขาก็เลยเอาย้อนกลับไปว่าเนี่ยเขาจะไม่รักกันได้ยังไง เขาอยู่กันมา ในเมื่อ
ตั้งแต่แบบว่าบ้านหลังนั้นน่ะเนี่ยเห็นไหมสมัยตำแหน่งอะไรก่อน
ร้อยนะรู้สึกจะเป็นร้อยเอกใช่ป่ะ เอออ่านไม่เห็นอะ บ้านหลังนี้ถือเป็นบ้านประวัติศาสตร์นะฮะ
นั่นน่ะสิอุ้ยนี่เหมือนนั่งดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเรียนวิชาประวัติศาสตร์
แล้วเขาก็ไปเอารูปบิ๊กป้อมสมัยก่อนมา อ่า ซูม เห็นไหม ร้อยเอก มี ร้อย เอกร้อยโท ใช่ไหม มี รอทอ แล้วก็ ล่าง สุดมองไม่เห็น เออมีร้อยเอกมี ร้อยโทซูมซูมเข้าไปอีกตา ไม่ดี ร้อยตรีเหรอเอกโทตรีเหรอ นะฮะ ร้อย ร้อยอะไร ร้อยเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ร้อยโทประยุทธ์จันทร์โอเออร้อย ตรี อ๋อใช่ข้างหน้าเป็นตรี อ่า โท
ส่วนใหญ่บิ๊กป้อม เวลาประชุมประชุมกันก็จะ ประชุมที่มูลนิธิป่ารอยต่อ เป็นบ้าน ด้วย อืม อืมก็คือเป็นบ้านด้วยไหม คะใช่ไหม นักข่าวเขาเลยถามบอกว่าแล้วจะมีโอกาสที่สามปอลงพื้นที่ด้วยกันไหม ไม่ตอบค่ะ พลเอกประวิตรไม่ ได้ตอบ แต่วัน นี้นายกเขา วันนี้นายกหนึ่งคนติดตามเคลื่อนไหวต้องใช้คำว่านายกอยู่ นายกประยุทธ์เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาไล่เรียงให้ฟังเ กี่ยวกับวันนี้มีการยื่นเอกสารในการที่จะชี้แจงอ่า ใช่อืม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

อย่างแรกวันนี้มีคนพูดถึงนายกเพราะนายก

เขายังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะฮะ แค่หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ตอนนี้ถ้าถามว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์ ใช่ค่ะ

แบบเต็มรูปแบบคืออะไรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งเราก็จะเห็นว่าหลังจากที่ ค่ะ

แล้วก็ไปแอคชั่นไม่ว่าจะเป็นการไปตรวจ
การโชว์เกี่ยวกับอาวุธทั้งหลาย

ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแต่วันนี้ สิ่งหนึ่งที่คนไทยถามกันเยอะเหลือเกิน
ว่านายกจะกลับมาเป็นนายกอีกไหมเพราะถ้านับกันจริงอะมันเหลืออีกไม่กี่เดือนนะ
วันนี้เรากันยายนแล้วนะ กันยาตุลาพฤศจิกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเรายุบสภาแล้ว ค่ะ อืม
ครบเทอมด้วย เพราะฉะนั้นไอ้ช่วงเจ็ดเดือนสุดท้ายเนี่ย บิ๊กป้อมจะรักษาการนายกยาวเลยเหรอ
เพราะว่าตอนแรกเราสงสัยว่าโอเคตอนแรกที่เราเข้าใจว่าภายในหนึ่งเดือนถึงจะรู้ว่าคำว่าแปดปี
สารท่านตัดสินยังไงวินิจฉัยยังไงถูกต้องไหมครับ
เพราะว่ามันเป็นแนวทางทางออกได้หลายทางเหมือนกันว่าโอเคล่ะในช่วงคอสชมันเป็นช่วงที่เหตุการณ์บ้านเมืองไม่สงบ
หกสิบเราถึงมาเขียนว่ารัฐธรรมนูลเนี่ยให้เริ่มแปดปีเราเขียนในปีหกสิบ
อะหกสองเป็นปีที่เราเลือกตั้งที่แบบว่าประเทศไทยกลับมามีการเลือกตั้งแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่ง
จะเริ่มนับตรงไหนดี อืม ถูก ใช่ไหม สิ่งหนึ่งอย่างที่เราเคยอธิบายไปในรายการคือคุณมีชัยรุชุพันธ์
การตีความของคนทั้งหมดที่ประชุมกันอยู่สวเนี่ยเขาตีความว่าไอ้แปดปีเนี่ย
จะต้องรู้ไอ้แปดปีเนี่ยแปดปีไหนหรือท่านนายกเองเนี่ย

แต่ว่าเคยฟังความคิดเห็นของฝั่งที่เขายึดตาม

ใช่เพราะว่าคือจะบอกว่าเริ่มหกศูนย์เริ่มเขียนหกศูนย์หรืออะไรอย่างนี้
แต่กฎหมายมันมีผลย้อนหลังอยู่แล้วค่ะ

พลเอกประยุทธ์เคยให้สัมภาษณ์นี่
ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีมาแปดปีมีผลงาน
ก็เท่ากับว่ายอมรับว่าเป็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
แล้วก็ถ้าเขาบอกว่าลองไปดูในรัฐธรรมนูลที่เขียนเอาไว้เลยค่ะ
คือมันระบุชัดเจนว่า
เริ่มตั้งแต่แม้จะมีการรัฐประหารก็คือเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น
ทางฝั่งที่เขาอาศัยทางข้อกฎหมายเขาเลยบอกว่า
มันก็ต้องนับตั้งแต่เป็นคอสช.

นี่ก็คือต้องมีเอกสารชี้แจงจากผลเอกประยุทธ์ถูกไหมคะ
ซึ่งเตรียมไว้เพียบเลยถูกรู้สึกคุณมีชัยเริ่มเขียนไปแล้ว
คุณมีชัยได้ส่งไปแล้วว่าณวันนั้นไอ้การตีความทั้งหมดว่าไอ้แปดปีเนี่ยคุณมีชัยได้ส่งไปแล้ว
แต่แหล่งข่าวระดับสูงจากธรรมเนียบรัฐบาลก็เปิดเผยถึงการส่งเอกสารชี้แจงต่อสารรัฐธรรมนูญฮะ
กรณีมีผู้ยื่นคำร้องการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแปดปี
ก็คือฝ่ายค้านนั่นแหละเป็นคนยื้อเอานายกแปดปีแล้วเนอะ แปดปีแล้วเนอะ นะ
เขาได้ส่งคำชี้แจงไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วฮะหนึ่งกันยายน
ค่ะโอ้ยเริ่มต้นเดือนเลย ถูกหนึ่งกันยายน
โดยพลเอกประยุทธ์อ่านทุกข้อความด้วยซ้ำไปแล้วก็รับทราบเรื่องแล้ว

เมื่อนายกอ่านปุ๊บนายกเขาไม่ได้กังวลอะไรเลย
สำหรับเนื้อหาที่เขาจะชี้แจงไปเนี่ยเขาได้ตอบข้อสักถามแล้วก็ชี้แจง
ตามที่ผู้ยื่นร้องเนี่ยกล่าวอ้าง ความยาวอะ ที่ส่งไปทั้งหมดอะสามสิบหน้า สามสิบหน้าซึ่งไม่มีประเด็น อืม
มากกว่านั้นเลยครับโดยรายละเอียดจะเป็นการชี้แจงตามหลักกฎหมายและข้อกฎหมายอย่างไรตีความอย่างไร
ควรจะเป็นยังไงเพื่อให้ศาลเนี่ยท่านใช้ดุลพินิษฐ์ในการพิจารณา
ระหว่างนี้ก็ต้องรอว่าศาลเนี่ยจะชี้แจงในประเด็นใดเพิ่มเติมหรือเปล่า

ต่อห้า สี่ต่อห้า ใช่ เกือบครึ่งนะ
พี่ว่าฉิวเฉียดเพราะว่าเขาบอกประธานก็มาร่วมด้วยหนึ่งคน
ต้องป่ะถ้าประธานไม่ร่วมด้วยก็เป็นสามต่อ
หก สามต่อห้า สามต่อห้า เพราะว่าถ้าไม่นับประธาน
แต่อันนี้ที่มีอีกหนึ่งคนก็คือประธานด้วย

สรุปแล้วเขาบอกว่าในการชี้แจงประเด็นเพิ่มเติมเนี่ย
ก็ต้องเตรียมเหมือนกันในระหว่างที่ต้องรอว่า
ศาลเนี่ยเขาจะให้ชี้แจงประเด็นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ถ้าไม่มีสารก็จะนัดฟังคำพิพากษา

นายกประยุทธ์จะได้เป็นนายกต่อหรือเปล่า
แล้วแปดปีตีความที่ไหนรออย่างเดียว
คือรอสารท่านจะนัดฟังคำพิพากษา
ส่วนการชี้แจงในประเด็นเนี่ยที่ถือว่ายากและต้องทำให้รอบครอบ

เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยเป็นการชี้แจงแก้ต่าง
แก้ต่างที่ผู้ยื่นกล่าวอ้าง
ที่เขาเนี่ยอ้างอันนั้นถูกอันนี้ผิดยังไง
เราก็ชี้แจงไปตามข้อกฎหมาย
ควรจะเป็นยังไงหรือไม่เป็นยังไง

ซึ่งสามประเด็นใหญ่คิดว่าจะออกมาคือหนึ่ง

ว่าจะเริ่มจากวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม
หรือจะนับวันที่หกเมษายนปีหกศูนย์

หรือเราจะนับวันที่เก้ามิถุนายนปีสองพันห้า
เพราะอะไรวันนั้นเป็นวันโปรดเก้า

ก็ต้องรอฟังความตัดสินนั่นแหละขนาดเดียวกัน

อยู่อีกยี่สิบปีก็ได้ ตำแหน่งเขา เพราะมันตำแหน่งเขา
รองนายกก็อยู่อีกยี่สิบปีก็ได้
แต่ว่าเปลี่ยนสะพงเปลี่ยนสภาก็ยังคนเดิมเหรอ?

สมมุติเราบอกอยากจะได้พลเอกประยุทธ์มาสืบทอดในการที่แบบว่า

ใช่ไหมเรื่องใช่ไหมคะถูกก็เขายังมีโอกาสเป็นได้เรื่อย
แต่นายกต่อให้เป็นใคร
มีโอกาสประชาชนแอบน้อยใจนะถ้าไม่ทักทาย
วันนี้รถเขาเปิดนั่นไม่ได้เปิดกระจกไม่ได้
เพราะปกติรถที่นายกกดรีโมทได้คือรถเบ้นกันกระสุน

รถเบ้นกันกระสุนเนี่ยตอนแรกประเทศไทยเราสั่งมาสี่คัน
กรอบวงเงินอยู่ตกคันนึงเนี่ยสิบรู้สึกจะเก้าสิบล้าน ฮะ
คันสี่คันสี่คันสี่คันเก้าสิบล้านสี่คันแต่ตอนนั้นไม่ใช่นายกใช้คนเดียวต้องให้ความเป็นธรรมกับนายกสักนิดนึง
เพราะว่านายกเขาไว้รับเขาซื้อตอนนั้นน่ะซื้อเผื่อรับอาคารตุกงอาคารตุก

วันนี้คุณธนกรวังวังบุญคงชนะเนี่ย
อดีตโฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรี
ซึ่งวันนี้เป็นสอสอบัญชีรายชื่อ
แล้วก็ต้องออกจากโฆษกประจำสำนักนายกถูกต้องไหมครับ
เขาชี้แจงผ่านแฟนเพจเฟซบุ๊คกรณีการนำเสนอข่าวมีแฟนคลับของพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเห็นไหมทุกวันนี้เขาจะไม่ใช้คำว่านายกรัฐมนตรีแล้ว ค่ะ
เขาใช้แค่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม
จากกรณีมีป้ายเชียร์แล้วก็เตรียมมามอบดอกไม้เพื่อให้กำลังใจเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยเขาลงพื้นที่ในการเป็นทหารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม
นะฮะในการติดตามปัญหาน้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
แต่ปรากฏว่าแม่เข้าถึงตัวคุณประยุทธ์ไม่ได้เลย

แล้วคนคนก็เลยตะโกนไปฟังนิดนึงรอบหน้าไม่มาแล้ว

นายกเนี่ยเป็นกำลังใจให้นายกทำไมนายกไม่ออกมาเพราะอะไรไม่มาให้พบไม่เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะอะไรนายกพวกเราน้อยใจพวกเราน้อย น้อยใจ

นายกไม่ลงมา เพราะอะไร โบกไม้โบกมือให้ก็ยังดีนายก เออเปิด หน่อยก็ยังดี

ตั้งแต่นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ให้สัมภาษณ์

แม้กระทั่งเขาไปงานดูงานอาวุธ
ค่ะไม่ได้สัมภาษณ์เลย
นายกสู้ อายุทยา

ลุงตู่อยู่ยาวอะไรอย่างนี้นะครับ

คันนี้หรือเปล่าเนี่ยแหละสงสัยใช่คันนี้แหละ
เขาบอกว่ารอบหน้าไม่มารับแล้วนายกเนี่ย
นายกไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่พบประชาชนนะฮะ

แต่เวลานี้พลเอกประยุทธ์อย่างแรกเลย
คือทางคุณธนกรก็อธิบายอย่างนี้ว่า

เขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
นะฮะเขาอยู่ในตำแหน่ง

นำไปเป็นประเด็นโจมตีเขาเขาว่าอย่างนั้น
และสิ่งสำคัญรถคันที่ท่านนั่งอะ

มันเปิดขึ้นลงไม่ได้เหมือนรถทั่วไปเหมือนพวกเราไง

อ่า ไม่ได้มันจะติด หมายถึงกระจกรถคัน
ดูรถเขาสิเขาจะเป็นกระจกแบบว่าเปิดขึ้นลงไม่ได้

ถ้างั้นคือต้องเปิดประตูออกมาอย่างเดียว

ก็เราก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะแองจี้
ฉันว่าหนึ่ง นายกนายกไม่อยากจะตอบคำถามนักข่าว ไม่
ก็ใช่แต่เมื่อกี้ไม่ใช่นักข่าวเป็นประชาชน แต่

ถ้างั้นนักข่าว จริง ถ้าสมมุติ ไม่สงสารป้า
สมมุติฉันเจอฉันเจอคุณประยุทธ์เนี่ยเป็นยังไง

นักข่าวต้องเตรียมความพร้อมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เลี่ยงที่สุดคือ อืมในการ

คุณมดดำเป็นอะไรไม่ลงมาเลย
ไม่ทักทายกันหน่อยเลยดูรายการทุกวันอย่างนี้

แต่ท่านนายกท่านก็เลยน้อยใจนะ
แฟนคลับทุกคนแม้ว่าท่านนายกเนี่ยจะทักทายไม่ได้
แต่ท่านเห็นแฟนคลับเนี่ยกำลังใจคุณประยุทธ์เขาบอกดีใจ
ดีใจซึ้งใจปลื้มใจที่มีคนมารอรับถือป้ายเห็นหมด
คุณธนกรบอกเห็นหมดรักลุงตู่ลุงตู่อยู่ยาวลุงตู่สู้
เห็นแต่ไม่ลงมาแม่เสียใจอะ
เธอไปยืนรอรับอยู่ที่อายุทยาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ก็สงสารป้าเมื่อกี้เขาดูดูคับแค้นใจมากเลยนะ
ส่าห์มารออะเผื่อเขาอยากมีของให้ไง เขาอาจจะเต็มดอกไม้มาให้ไง ใช่ไหม ดอกไม้ดอกไม้
แต่ก็คือวันนี้พลเอกประยุทธ์ไปปฏิบัติเอาอีกครั้งว่าไปปฏิบัติหน้าที่
นามของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม
ไปตรวจพื้นที่น้ำเพราะว่าโอเคละเราก็เห็นข่าวเนี่ย
ข่าวก็มีการว่าน้ำเข้าโบราณสถานหลายที่แล้ว

คือแบบว่าสถานการณ์ตอนนี้น้ำท่วมในหลายพื้นที่ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะ

น้ำแบบท่วมแบบมิดรถเลยอะที่ภูเก็ตอะ

แต่ปีนี้ถ้าสมมุติน้ำมันท่วมอะ

แต่เขาบอกว่าโอเคสบายใจได้

น้ำมันยังห่างกันสามเท่าตัว

สิ่งหนึ่งที่เราคาดการณ์ไม่ได้คือพายุ ว่ามันจะหนักจะเบา
หลายคนติดตามกรณีของน้องเจ้าขาค่ะน้องน้อยอายุสามขวบนะคะ
ที่ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสอาการโคม่ารวมไปถึงน้องพีพี
ซึ่งเป็นน้องชายของน้องเจ้าขาด้วยนะคะที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางบัวทอง
คือนายนัทธพลนะคะก็เป็นคุณพ่อพร้อมด้วยนางอนันต์อันนี้เป็นคุณย่านะคะ
ก็เดินทางเข้าไปร้องเรียนกับทนายรณรงค์แก้วเพชรเพื่อที่จะปรึกษาแนวทาง
แล้วก็ดำเนินคดีอะค่ะกับผู้กระทำความผิดเพราะว่าที่แรกเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน้องถูกทำร้ายจากใครนะคะ
เพราะว่าที่ทราบก็คือว่าพ่อกับแม่เขาแยกทางกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม
ทีนี้แม่เขาตัดสินใจว่าเขาจะเอาน้องทั้งสองคน
น้องเจ้าขากับน้องพีพีเป็นคนไปเลี้ยงเอง

ทีนี้เนี่ยต่อมาวันที่หนึ่งสิงหาคมก็มีการพาน้องเจ้าขาเนี่ยค่ะ
ไปส่งที่โรงพยาบาลด้วยอาการที่แบบโคม่าแล้วนะคะ
คืออาการต่างนี่คือคุณหมอเห็นบอกเลยว่าแบบต้องไปแจ้งความแล้ว
ก็พยายามติดต่อหาคุณพ่อของเขา
คือน้องเข้าไปเนี่ยคือมีอาการชักเกร็ง
เลือดข้างในสมองชั้นนอกเลือดออกตาข้างซ้ายตามตัวเนี่ยมีรอยฟกช้ำอะนะคะ
ทีนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลก็มีแบบว่าการบาดเจ็บที่สมอง
ต้องมีการผ่าตัดสมองมีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
ต้องมีการดูดเสมหะทุกครึ่งชั่วโมง
แล้วก็ต้องทำกายภาพบำบัดทุกวัน
ซึ่งคุณหมอเองเขาก็บอกว่าถ้าภายในหกเดือนอาการไม่ดีขึ้น
น้องจะพิการตลอดชีวิตก็พยายามจะติดต่อติดต่อคุณพ่อมา
ปรากฏว่า วันที่เก้าสิงหาก็มีการติดต่อคุณพ่อมา
คุณพ่อมาเห็นก็คือตกใจคุณย่าคุณพ่อมาบอกว่า
หลังจากเขาแยกทางกันไปเขาก็ไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์อะไร
แต่นับจาก ยี่สิบสาม พฤษภาไป สาม วันนะคะ ยี่สิบหก พฤษภา
ลูกชายคนเล็กของเขาก็คือน้องพีพีเนี่ยเสียชีวิต

พ่อก็ไม่ได้รู้เรื่องเรื่องราวมันผ่านกันมาเป็นเดือนนะคะ
เรื่องเงียบไปจนต้องไปถึงทนายรณรงค์แก้วเพชรนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าคนก็ไปตามหาว่าแม่แท้เนี่ยกับแฟนใหม่
ซึ่งก็คือพ่อเลี้ยงเนี่ยหลังจากเอาน้องมาส่งที่โรงพยาบาลวันที่หนึ่งสิงหา
หายตัวไปเลยหายตัวไปคนก็พยายามจะไปตามหาค่ะ
ล่าสุดข่าวแจ้งมานะคะว่าสารจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
มีการอนุมัติหมายจับนายธินกรกมลศิลป์ซึ่งเป็นแฟนใหม่ของ นางสาวณัฐรวิทย์ณปัตตานี
ซึ่งเป็นแม่แท้ของน้องเจ้าขาเนี่ยค่ะ
ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
พร้อมกับมีการออกไหมจับตัวคนเป็นแม่แท้เนี่ยค่ะ
ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสพบางบัวทอง
สามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายได้ที่ร้านสะดวกซื้อย่านรามคำแหง
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแล้วก็มีการควบคุมตัวมาสอบสวนต่อที่โรงพัก
แต่ผู้ต้องหาทั้งสองรายเนี่ยยังคงให้การปฏิเสธนะคะ
แล้วอ้างบอกว่าเด็กเนี่ยเป็นคนทำร้ายตัวเองจนได้รับบาดเจ็บ
คือ เด็กสามขวบเหรอคะ เด็กสามขวบเนี่ยนะ แล้วแล้วเวลาเราเห็นภาพที่แบบว่า
คุณย่าเขาไปแล้วน้องพยายามจับมือคุณย่าเหมือนพยายามจะพูดอะไร
แล้วก็พยายามจับเพราะว่าจริงคุณย่าเขาก็เลี้ยงมาด้วยไง
นี่นี่จังหวะนี้เนี่ยดูสิคะแล้วตามตัวก็คือมีรอยฟกช้ำ
แม้กระทั่งที่นิ้วที่เราเห็นก็น่าเป็นรอยช้ำของน้องนะคะ
ต้องทำตัวเองขนาดไหนถึงเบ้าตาช้ำกระโหลกเลือด คั่งได้ ขนาดเนี้ย นั่น ไง
ลองไปฟังเสียงคนเป็นแม่แท้กับพ่อเลี้ยงเขาว่าเขาพูดว่ายังไงค่ะ
คนหนึ่งเสียชีวิตอีกคนหนึ่งบาดเจ็บนะครับนั่นน่ะ นั่นน่ะ ธินกรไม่ได้ดูแลน้องเลยเหรอฮะตอนที่บ้านครับ ตอนที่เราอุ้มน้อง
คือตัวคุณพ่อแท้ของเขาเนี่ยอย่างอย่างมันมีกรณีที่หลับ
เขาเองเขาก็สงสัยมากแหละเพราะว่าตัวลูกชายคนเล็กเขาอย่างน้องพีพีนะคะ
ขวบคือคุณพ่อเนี่ยหลังจากเลิกกับคุณแม่ไปใช่ไหมคะ
วันน้องเสียชีวิตตอนแรกพ่อไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยไปเช็คไปเช็คจากคุณหมอแล้วก็ไปถามที่อำเภอค่ะ
ปรากฏว่าที่พ่อสงสัยเพราะว่าเงินอุดหนุนบุตรปกติมันเข้ามาทุกเดือน
อยู่ดีมันหายไปอยู่ดีมันก็ไม่มีการส่งอันนี้มาก็เลยมีการไปเช็ค
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็แจ้งบอกว่าพ่อ ลูกพ่อเสียชีวิตแล้วไง
แจ้งเสียชีวิตตั้งแต่ยี่สิบหกพฤษภาเนี่ยพ่อก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไปถามคุณหมอคือภาวะเลือดออกในช่องท้อง
คือตอนนั้นพ่อเข้าใจว่าโอเคลูกเขาคงไม่สบายแล้วก็เสียชีวิต
แต่ทีนี้ค่ะหลังจากนั้นไม่นานก็มีทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ย
โทรไปหาคุณพ่ออีกเหมือนกันแล้วก็บอกกรณีของน้องเจ้าขา
ว่าน้องเจ้าขาเนี่ยอาการบาดเจ็บสาหัสอาการโคม่ามากคล้ายว่าถูกทำร้าย
คุณพ่อก็เลยตีรถจากชนบุรีเนี่ยค่ะเข้ามาเพื่อที่จะมาดูอาการกับคุณย่าเนี่ยมาดู
แล้วพอมาเห็นที่แรกคุณหมอบอกเลยบอกว่าคือคุณย่ามาเห็นคือวันที่เก้าแล้วนะคะ
สิงหา หมอบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณย่ามาเห็นตั้งแต่วันแรกที่มาส่งที่โรงพยาบาล
คุณย่าจะจำไม่ได้เลยว่าแบบนี่คือน้อง นี่หลานตัวเอง
คือเป็นกรณีแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาไปที่สภบางบัวทองอะคุณพ่อกับกับคุณย่า
แล้วก็ทนายรณรงค์แก้วเพชร ก็คือด้วยความที่จริงๆเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาสักพัก
แต่ว่ามันเงียบไงคะมันเงียบไปมันไม่ได้มีการติดตามว่าคดีเป็นยังไง
เพราะคุณจริงคุณพ่อของย่าเขามีการไปแจ้งความแล้วแต่เรื่องมันก็เงียบเงียบ
ก็เลยเนี่ยไปแจ้งให้ทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยปรึกษากันว่าจะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดเรื่องนี้ยังไง
ถ้ามีการไปสอบถามกับเพื่อนบ้านนะคะเรียกว่าที่อยู่คอนโดด้วยกัน
เขาก็จะบอกว่าหลังจากที่ แม่แท้กับแฟนใหม่เอาเข้าไปอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ
ก็จะได้ยินเสียง น้องร้องบ่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนถูกทำร้ายก็มีการขึ้นไปดู
แต่ห้องมันปิดอยู่แล้วเข้าไปยุ่งอะไรกับเขาไม่ได้
ตัวแฟนใหม่ก็คือพ่อเลี้ยงเนี่ยอุ้มน้องแล้วก็เหมือนห่อผ้าเช็ดตัวเนี่ยค่ะ
เพื่อจะเอาไปส่งที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาเห็นอันนี้
ไม่หรอก เราอ่านข่าวนี้จนเศร้าเนอะ

แล้วปัญหาครอบครัวมันกลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวัน
ค่ะมันเหมือนเป็นปัญหาประจำวันไปแล้วอะ
อืมตัวคนเป็นพ่อเขาก็รู้สึกว่าแบบเขาเข้าใจว่าตัวตัวแม่แท้เนี่ย
อยากตัดสินใจว่าจะเอาลูกไปเลี้ยงเขาให้ไปเพราะเข้าใจว่าโอเคเขาเลี้ยงได้
ก็ให้ให้ไปเลี้ยงแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์มันดันเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้
แล้วลูกเขาคนเล็กเสียชีวิตคนโตน้องเจ้าขาสามขวบอาการโคม่า
แต่ตอนนี้อาการน้องก็คือผ่านมาหนึ่งเดือนตอนนี้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว
ก็ดูสิเอาจริง คนหนึ่งเสียชีวิตอีกคนหนึ่งโคม่า
แต่ตอนนี้ตัวทั้งแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงเขายังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่นะคะ
แต่ด้วยแบบสภาพแวดล้อมและพยานหลักฐานต่างมันนำไปสู่การนำจับในวันนี้เขาถึงไปจับมา
ใช่เพราะว่าจริงผลตรวจร่างกายคุณหมอยังไงก็บอกได้ว่าเด็กทำตัวเอง
หรือว่าเด็กถูกกระทำและสภาพร่างกายเขาที่แบบบอบช้ำอะไอ้เลือดข้างต่างนานา

เออเลือดออกในช่องท้องก็คือมันต้องแบบกระทบกระเทือนถูกไหมอะ
อันนี้พูดจริงนะขนาดแบบตัวเองไม่ได้จิตใจแบบดีนักนะแต่ฉันรู้สึกว่าแบบว่าเออแบบ
ก็ได้แต่ร้องอะใช่แล้วคงจะทรมานอะ
อ๋อมีแชทใช่ไหมคะเห็นแล้วค่ะมีแชทข้อความที่ตัวแม่เด็กเนี่ยคุยกับย่าเนี่ย
ไม่ต้องจำไว้นะโทรมาก็ไม่ให้คุย

ไม่มีเงินส่งให้ลูกแต่มีเงินเที่ยวมีเงินไปศักดิ์
ก็สมควรให้ลูกมันตาย

คือแม่ของเด็กแท้เหรอ ค่ะพี่
แล้วมันใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะหลังจากเลิกกับพ่อไป
นี่คือยี่สิบสามพฤษภาแยกทางกันนะพี่
แล้วปรากฏว่าเนี่ย ไม่กี่เดือนนะคะหนึ่งสิงหา
พาน้องเจ้าขาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ในขณะที่ลูกชายคนเล็กแค่ยี่สิบหกพฤษภาสาม

พ่อยังเห็นสภาพน้องยังดีอยู่เลย

ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรโรคอะไรต่างก็ไม่มี

แบบแจ่มใสเป็นปกติเลยค่ะ
แต่มาเจออีกทีนึงคือพ่อก็ตกใจเลยว่าอ้าว
ทำไมลูกเสียชีวิตกับอีกคนนึง
คืออาการโคม่าค่ะ แต่อันนี้ชัดเจน

มันก็ไม่เคยควรจะไป ฆ่าลูก เออ อ่านแล้วจิตตกรู้ไหม ไม่ควรจะลงจากเด็ก นะคะอืม อืม อันเนี้ยมันจะต้องเป็นอยู่
สำนวนแหละแต่สุดท้ายแล้วมิ้นเชื่อว่าเขาก็ดูจากพยาน
หลักฐานนิติหรือว่าทางการแพทย์มันบอกได้แน่นอนอันนี้
ไม่งั้นตำรวจไม่ออกหมายจับหรอกไม่งั้นตำรวจไม่จับแน่นอน
เลี้ยงอะเออหลานเอาหลานแม่เขาเอาหลานมาเลี้ยง

เออขนาดฉันจิตใจแข็ง
ฉันเห็นเด็กวิ่งมาหาทุกวันฉันยังอ่อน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
อัดปากอัดปากอัดปากแล้วอารมณ์มันจะดีไงหลังจากนั้นกลายเป็นคนติดกาแฟ

ความดันสูง เนี่ย

เดี๋ยวกลับมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะสักครู่เดียว

แง่ของคดีความตอนนี้มันเหลือแค่การรวบรวม
พยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติม

มีการเบิกตัวสิบตำรวจโทยิงคนนี้ค่ะ
ไปตรวจเรื่องของสุขภาพจิตอีกรอบหนึ่งแล้ว
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยใบแรกที่ออกมาเนี่ย
คือออกมาก่อนมอบตัวหนึ่งวันใช่ไหมคะ
ทีนี้เขาก็เลยเหมือนกับว่ามีการบิ๊กโจ๊กอะค่ะ

ในหน่วยงานที่ที่แบบทางสตชเป็นคนเลือกไว้นะคะ
ถ้าเกิดพบว่าป่วยจริง

บำบัดหายแล้วต้องกลับมารับโทษด้วย

ขอรับเรื่องขอเรื่องให้เอ่อสิบโทที่เป็นทหารเนี่ย อืมอืม

ทั้งตีทั้งฟาดเอาเครื่องช็อตไฟฟ้า

เรียกว่าซ้อมทรมานก็อาจจะได้นะคะ

เขามาแฉมาแจ้งความแล้วก็เป็นคดีความ
ฝ่ายสิบตำรวจโทยิงก็ออกมามอบตัว

หงายการ์ดบอกว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้จริง

ว่าการดำเนินคดีอาญามีอยู่สองสพ.
สพแรกก็คือสพเมืองราชบุรีนะคะ
พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องต่อสารแล้ว
ตัวสิบตำรวจโทยิงคนนี้ไปตรวจจิตเวท
เพื่อนำผลการตรวจมาประกอบสำนวนคดี
พนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานไปหลายปากแล้ว

ที่เกี่ยวข้องตามขั้นตอนกฎหมาย
ส่วนอีกสภหนึ่งคือสภชะอำค่ะ พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างดำเนินการสอบปากคำผู้ต้องหาที่เรือนจำราชบุรีเพิ่มเติม
สอบปากคำผู้เสียหายก็คืออดีตทหารหญิงเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เก็บตัวอย่างส่งตรวจเปรียบเทียบทางนิติวิทยาศาสตร์
สอบปากคำพยานไปหลายปากแล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายเหมือนกัน
สองสพเท่ากับว่าขั้นตอนเนี่ยอยู่ในการรวบรวมพยานหลักฐานใกล้เคียงกัน
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า มีการดำเนินการตามมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
ซึ่งในเรื่องของการดำเนินคดีก็จะต้องมีทั้งทางอาญาและการดำเนินการทางวินัยด้วย
เป็นการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ภายใต้กรอบระยะเวลาที่กำหนดและที่กฎหมายให้อำนาจ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และอีกสิ่งหนึ่งที่ทางสตชยืนยันเขาบอกว่า
นี่เป็นการกระทำผิดส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดภาพรวมทั้งหมดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่ก็บอกมีการสั่งปลดย้อนหลังอืมมีการสั่งปลดตำแหน่งเขาเยอะจังเลยแม่
คือเอาง่ายวันนี้คือมีทั้งกอรมนก็ออกมาพูด เดี๋ยวขอ ใช่ค่ะ
ของน้องจบยังเดี๋ยวก่อนนี้คือบอกมีการสั่งปลดย้อนหลังมีการเอาเงินคืน
เฮ้ยมันง่ายไปหรือเปล่า อืม เพราะว่าถ้าสมมุติจริงจริงบอกว่า
ถ้าสมมุติกอรมนภาคสี่เนี่ยส่วนหน้าเนี่ยจริงแล้วมีอยู่กว่าห้าหมื่น
พันคนนะฮะจริงที่เขาอยู่กอรมนภาคเนี่ยเอาง่าย
จะเป็นสักเจเหมือนขออนุญาตใช้คำว่าเจนุชได้ไหม จะเป็นเหมือนสักเจนุชสักกี่คน อะได้ได้
มุมดีก็สำหรับเรื่องนี้คือผู้นำทุกองค์กรเกี่ยวกับทั้งสว นะทหาร ตำรวจ พลเรือนมี ทุกสังคมค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอืม
เราก็ต้องรู้ว่าอะมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนั่นแหละแต่ต้องต้องล้างระบบนี้แหละฮะ
ล้างระบบที่แบบว่าไปเอาคนมาทำงานอะไม่งั้นก็จะเป็นการไปตัดโอกาสคนที่เขาอยากจะเข้ามาทำงานกันจริง
แต่คนที่ไม่ได้เข้ามาก็ที่อยากจะได้งานทำก็หมดโอกาสก็หมดโอกาสไป
วันนี้กอรมนพี่ตอสเขาออกมาแถลง
ก็เลยบอกว่าสิบตำรวจโทยิงเนี่ยระบุว่าขอสมัครมาช่วยราชการเอง
กอรมนภสี่ส่วนหน้าพิจารณาแล้วเหมาะสม
ขออนุมัติบรรจุแต่ปฏิเสธหน้าที่ไม่เป็นไปตามความสามารถ

จึงยกเลิกช่วยราชการตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกสี่นู้น
แต่ก็คือถ้าไม่เป็นข่าวก็ ก็ไม่รู้หรือเปล่าว่าอ๋อไม่มีผลงาน ก็ไม่ได้ยศไง
คือจริงนอกจากไม่มีผลงานก็คือไม่ได้ลงพื้นที่ด้วยซ้ำ

แล้วที่สำคัญเขายกเลิกตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกสี่ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหก
ก็คือวันที่เกิดเรื่องถูกต้องไหมครับ
แล้วก็มีการเรียกเงินค่าตอบแทนคืน
ก็คือพวกค่าเสียหาย ที่เขารับไปแล้วแสนกว่าบาทนะคะ
เขาบอกวัวหายล้อมคอกหรือเปล่า
คือที่ประชาชนต้องการก็คือว่าไปไล่ตรวจสอบให้หน่อย
ว่ายังมีแบบนี้ในแต่ละองค์กรหรือแต่ละหน่วยงานเนี่ยอีกกี่คน
ไม่ใช่ว่าโอเคมีคดีนี้ก็ดำเนินการเฉพาะคดีนี้แล้วก็จบคดีนี้ไป
เขาอยากให้ตรวจสอบทั้งกระบวนการทั้งองค์กรเลยว่า
หนึ่งมันยังมีอีกไหมสองมีกี่คนและสามคุณจะแก้ไขปัญหานี้ในระยะยาวไม่ให้เกิดขึ้นอีกเนี่ยยังไง

แต่เอาเป็นว่ายังไงก็ตามสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่านี่คือการกระทำผิดส่วนตัว
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ทีนี้ทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานค่ะผู้ช่วยผบตรก็บอกว่า
มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกสองบุคคลก็คือตำรวจที่เป็นเพื่อนชายคนสนิทอะค่ะ
แล้วก็เป็นเพื่อนอีกคนนึงของเจนุสเนี่ยแหละนะคะคือสองคนนี้เนี่ย
บิ๊กโจ๊กบอกว่ากำลังรอให้ผู้เสียหายก็คืออดีตทหารหญิงให้ข้อมูลอยู่ว่า
ถูกทำร้ายไปกี่ครั้งเอาไปประกอบสำนวนคดีและแจ้งข้อกล่าวหา
ตอนนี้เหลือแค่รอผลตรวจจิตเวชของเจนุสนี่แหละจากแพทย์โรงพยาบาลราชบุรี
อย่างที่บอกผลน่าจะออกเก้ากันยายนถ้าออกมาว่าป่วยจริง ก็ ไปบำบัดก่อน
ให้ดีขึ้นแล้วกลับมารับโทษแต่ถ้าสมมุติระบุว่าคุณไม่ป่วยจริง
ไปต่อแล้วนะแล้วใบรับรองแพทย์ออกมาได้ยังไง
ก็ต้องไปอีกสเต็ปหนึ่ง ไปอีกหนึ่งวงการ ไปต่อเลยนะ เออ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อนะคะ ซึ่งเบื้องต้นค่ะอีกสองคนที่บิ๊กโจ๊กบอกว่า
มีการแจ้งข้อกล่าวหาที่ว่าเป็นอดีตตำรวจเพื่อนชายกับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยนะคะ
เป็นข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นอันตรายสาหัส
และร่วมกันค้ามนุษย์ค่ะ อัตราโทษจำคุกนะคะ แปดถึงยี่สิบ ปี หรือสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนเนี่ยมีการแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายจนสาหัส
และประเด็นเรื่องโยกย้ายตำแหน่งงานของตำรวจหญิงรายนี้เนี่ยนะคะ
ผบตรคือพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ซึ่งเขาบอกคดีนี้ไม่ยากหรอกใครผิดก็ว่าไปตามผิด
ต้องเบรกใช่ไหมต้องเบรกกาแฟไว้ก่อนเนอะไปหาอ่านเอาเองว่าอย่ากินเยอะ
เพราะตัวฉันเองพี่จะสรุปง่ายว่าพี่เคยกินเยอะแล้วความดันสูง

มันมีปัญหากับหลายระบบในร่างกายค่ะเอาแบบพอดีพอดีเนาะ
โอเคฮะ พักเนอะเดี๋ยวกลับมา
ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮคัลเลอร์แชมพู

พี่มดเนี่ยพูดถึง บ่อยแต่งเพลง แน็กชาลี แต่งเพลงอะไรอะ
ลองฟังก่อนไหม ลองฟังหน่อยว่าแน็กร้องเพลง ไปฟังเพลง
มันมีความสุขกับการร้องรำทำเพลงนะ
มียาที่กินแล้วหายขี้เกียจไหมใครมีบอกฉันที
เฮ้ยไม่ทำอะไรเลยทั้งปี
พูดทุกวันว่าจะทำงานต้นเดือน

ไม่ทำ

อยากจะขยันให้ได้เหมือนคน
หากุ้งหาปลาทั้งคื
ไม่ได้อะไรเลย

ไม่ใช่เขาก็พูดอยู่ชัดเจนว่ามันจะมียาอะไรไหมที่จะทำให้เขาหายขี้เกียจ
นี่ มี ก็ส่งไปแล้วก็รับสิ
มีงานเข้าใจแต่หมายถึงว่าตัวเขาเองขี้เกียจไง

เพราะว่าเขา แต่งให้ตัวเองหรือเปล่าเพลงนี้

ถ้าสมมุตินะมันตัดสินใจรับมันทำเต็มที่
เอาง่ายถ้าสมมุติบอกโอเคพี่ผมทำ
ถ้าสมมุติคำนั้นมันเหมือนคำตอบจากสวรรค์

แต่ถ้าอันนั้นใหญ่หรือเปล่า

เขารับแล้วเขารับงานแบบเขาจะทำเต็มที่ไง

รีวิวอะช่วงรีวิวที่แบบรีวิวเยอะ
มันเป็นความฝันของดาราเพราะว่ารีวิวเนี่ยมันง่าย
เราอยู่ตรงไหนก็ถ่ายได้บนรถก็ถ่ายได้อยู่บ้านก็ถ่ายได้
สักพักแน็กแกก็รับรีวิวเยอะอ๋อ
ผมไม่เคยใช้ผมไม่เคยกินไม่เอาครับ
อะไรที่เขาใช้จริงเขาถึงจะรีวิวใช่ไหม หรือถ้าไม่อิน
หรือถ้าไม่อินก็ไม่เอาอย่างนี้

ฉันว่ามันนานทีมันจะมีอย่างนี้สักคนหนึ่งในวงการบันเทิง
เมื่อก่อนจะรู้สึกว่าซันนี่อะ อ่าเออเป็นคนที่
เป็นคนที่เป็น signature ของวงการบันเทิงเหมือนกันเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามสื่อหรืออะไรอย่างนี้
ถูกก็เหมือนไอ้แจ๊คไงแจ๊คแฟนฉันอ๋อผม
พี่ซันนี่เท่จังเลยครับผมก็เลยไม่รับละครเหมือนซันนี่บ้างสักพัก

แต่ก็ถือว่าแน็กมันยังเก่งนะ
เพราะอะไรรู้ป่ะเป็นคนที่ไม่ใช้เงินไง

เวลาไม่มีเงินปุ๊บค่อยขายบ้านทีละหลัง

เขามีจังหวะชีวิตไลฟ์สไตล์ของเขาไง

เหมือนเมื่อก่อนมันอยากจะซื้อมอเตอร์ไซคันละแบบแพงๆอะคันใหญ่
มอเตอร์ไซค์คันใหญ่มันซื้อมาสามสี่คัน ดูคติไง
สักพักเฮ้ย ขับบิ๊กไบท์ค่ะ
แกไม่รับงานแล้วแกเอาเงินที่ไหนกินเดี๋ยวค่อยขายไป
คือการค่อยขายมันมันพูดแบบตรงไปตรงมาคือมันไม่แอป
เขาใช้ชีวิตมีความสุขในทุกวันไง

เข้าแล้วออกเลยเปล่าวงการเบเบ้เปล่าแม่
ออกเลยก็ดูเนี่ยนางไม่เห็นจะต้องมีข่าว

คนไปติดตามนางเองอะ ถูก เป็น ดาราตั้งแต่แบบ หลักเดือนนะ ไม่ใช่ ขวบนะ เป็นดาราเล่นเป็นลูกพี่มันมันเคยเล่าใช่ป่ะพี่มดแม่เขาเคยเล่าให้ฉันฟังอะ ว่าแบบว่าเป็นดาราตั้งแต่แบบเป็น เด็กเบบีนะ เบบีแบ งนะ อื จริงแล้วทุกคนก็ไม่เคยลืมเขาด้วยนะ เออ เด็ก เห รอฮะจริงเหรอ เวลาดูแล้วได้ยิ้ม นะคะ เบ บอก อืม เล่นตั้งแต่ก่อน แฟนฉันแล้ว
เออ เลิศเนาะ ค่ะ อะ นะ อะเบรกกันไหมต้องเบรกใช่ไหม เดี๋ยวมาค่ะ อ้าวไปดูคนนี้ค่ะน้องยาย่านะคะก็คือไปออกรายการสามแซ่บปรากฏว่าก็มีการถามถึง คุณแฟน
โอ้โหเสียอาการเลยทีเดียวพอถามถึงเรื่องของณเดชนคุกิมิยะเนี่ยนะคะ

บอกเลยว่าแต่ละช็อตเนี่ยรู้เลยว่าเก็บอาการไม่อยู่จริงนะคะแล้วก็ยังคงขึ้นแทนคลั่งรักกันหนักมากเหมือนเดิม
พูดถึงกี่ครั้งก็เขินทุกครั้ง

สามแซ่บเนี่ยพูดถึงที่รัก

เขามีที่ที่จะไปแต่งงแต่ง
งานเหรอเขาคิดถึงงานแต่งงานกันแล้วเหรอเธอ

ก็ต้องไปรอฟังแม่เขาก็พูดเยอะเลยครั้งนี้พูดเยอะมาก

โหต้องแบบน่ารักมากอะ

ตอนนี้เขาก็รอให้ให้คุณหมากกับคุณคิมไปก่อน

เพราะว่าผันตัวไปเป็นนักธุรกิจทำโครงการอะไรขายดิบขายดีไปหมด
เป็นผู้ที่มีอิทธิพลแบบว่าในโลกแฟชั่นแบบ

แต่ตรงนี้แอบไปติดตามเรื่องกรณีการเกณฑ์อาหารเนาะ

เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันเนาะว่ายังไงนะคะ
เอาละเสาร์อาทิตย์นี้ฝนมาแน่ใช่ไหม

ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วย ค่ะ

กลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบทรงชาติวันจันทร์
สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา
สวัสดีค่ะ